คงจะไม่น่าเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะคงเคาะกันไปเรียบ
เพราะอยู่ในขั้นตรวจสอบคุณสมบัติกันแล้ว
นะคะ ท่านนายกเศรษฐาบอกว่าน่าจะนิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
บอกว่านิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็มีบางข่าวหลุดออกมา
ว่าชื่อคนนั้นอาจจะหลุดไปชื่อคนนี้อาจจะหลุดไป
นิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่ต้องรอโปรดเกล้า
คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะ
ช่วงเช้าค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าไปปฏิบัติภารกิจนะคะ
ที่พักเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการจัดโผครมนะคะ
แล้วอย่างที่บอกว่าจริงๆชื่อชื่อหนึ่งที่บอกว่าน่าจะนั่งรองนายก
แล้วมาเป็นมือไม้เกี่ยวกับเรื่องของฝ่ายกฎหมายให้กับคุณเศรษฐาเนี่ย
ก็คือชื่อของคุณชูศักดิ์สิรินินก่อนหน้านี้บอกใช่แน่
แล้วก็เหมือนกับเอ๊ะหลุดแล้วกลับมาอีก
แต่คุณผู้ชมล่าสุดนะคะเหมือนที่ฉันเช็คเขาบอกว่าน่าจะหลุดอีก
แล้วมีชื่อที่ต้องจับตานะคะเข้ามาแทนคือคุณพิชิตชื่นบาน
เดี๋ยวอันนี้ต้องตามกันต่อนะคะ
อ่าตอนนี้ชื่อคอรมอเสร็จสิ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ

เลขาธิการนายคณะรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวใช้เวลาในการสองวันนั่นแหละ

นำชื่อขึ้นทูลเกล้าค่ะก็หวังว่าน่าจะเสร็จโดยเร็ว
ส่วนนโยบายของรัฐบาลร่างไว้หมดแล้วนะคะ
แล้วก็มีเอาของพรรคร่วมเนี่ยก็มาหล่อหลอมให้เป็นนโยบายเดียวกันค่ะ
ก็จะทำร่วมกันนโยบายของพรรคก้าวไกลที่เป็นประโยชน์

ก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยชื่อเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวเผื่อต้องดูเรื่องคุณสมบัตินะครับ ขั้นตอนคาดว่าการตรวจสอบคุณสมบัติจะใช้เวลามากน้อยแค่ เมื่อวานท่านเลขาครม.บอกว่าใช้เวลาประมาณสองวันครับ ค่ะมีการถูกนำมาเปรียบเทียบว่า อาจจะ เทียบไม่ได้กับครมชุดเก่า ขอไม่ตอบแล้วกันครับผมไม่ค่อยมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับใจเย็นนิดนึงนะครับให้
ท่านท่านว่าที่ทั้งหลายด้วยเหมือนกันนะครับขอขอขอโอกาสแล้วกันมาดูที่ผลงานเป็นหลักแล้วกันนะครับขอบคุณครับ เออนะครับคุณเศรษฐาก่อนหน้านี้เคยพูดไว้อยู่แล้วนะ
เราเป็นแบบรัฐบาลผสมมันก็อาจจะต้องขยับต้องอะไรนิดนึงนะครับ
คุณเศรษฐายังพูดถึงเรื่องของการจะคุยกับพักร่วมรัฐบาล

ซึ่งพักรวมไทยสร้างชาติแจ้งมาว่าจะเข้ามาพูดคุย
รวมถึงพักภูมิใจไทยนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ได้คุยกับพักพลังประชารัฐไปแล้ว

ขณะที่นโยบายของรัฐบาลก็ร่างไว้หมดแล้วนะครับ
และมีการเอาของพักร่วมมาเสริม
หล่อหลอมให้เป็นนโยบายเดียวกัน
ส่วนนโยบายของพักเก้าไกลส่วนไหนที่เป็นประโยชน์กับประเทศ
คุณเศรษฐาบอกเราก็จะนำมาพิจารณาเหมือนกัน
อืม ทีนี้เห็นมันมีกระแสไง นะครับ

กระแสความไม่พอใจของสสในพรรคเพื่อไทย
เพราะเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่ามันมีไลน์อะไรแชทหลุดกันออกมานะ

เรื่องของการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงต่าง

พยายามเต็มที่ไม่ให้ทุกคนได้ผิดหวัง
มันก็ยังมีในส่วนของตัวผู้ช่วยเลขาอะไรต่างนานาอีก

การประชุมสอสอของพักเย็นนี้เดี๋ยวจะเข้าประชุมด้วยนะ
ถ้ามีปัญหาความไม่พอใจเดี๋ยวคุยกันในบ้าน
ใช่ก็วัน นี้เท่ากับ น่าจะมี คุณเศรษฐาคุณ อุ๊งอิ๊งก็น่าจะเข้านะฮะ ส่วนมีคนไปเปรียบเทียบนะสู้ อืม ใช่ ค่ะ อืมค่ะ
คอรมอรัฐบาลเพื่อไทยกับคอรมอรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เทียบกันไม่ได้เลย
คุณเศรษฐาบอกว่าขอไม่ตอบเรื่องนี้นะมันไม่แฟร์เท่าไหร่ถ้าจะมาพูดแบบนี้
แต่ขอให้ใจเย็นและให้เกียรติว่าที่รัฐมนตรีทั้งหลายด้วยขอโอกาสเป็นหลักก่อน
ส่วนเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมคุณเอายังไงฮะ
ตกลงว่ายืนยันว่าชื่อนิ่งแล้วเหรอแล้วตกลงนิ่งจริงหรือเปล่า

นั่นสิเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันน่าจะรู้ยังไงนี่เริ่มงงนะคะ
ทีนี้ทางด้านของคุณณจารีอนันตสินนะคะเลขาครม.บอกว่า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบที่รัฐมนตรีในรัฐบาล
เศรษฐาหนึ่งทยอยส่งประวัติมาแล้วก็คุณสมบัติมา
แล้วก็จะพยายามนำขึ้นทุนเกล้าได้ภายในสัปดาห์นี้
เดี๋ยวก่อนรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยคือชื่อนี่เปลี่ยนหลายรอบ
อย่างล่าสุดเมื่อวานใช่ไหมคุณน้ำแข็งบอกว่าเป็นคุณสุทินคลังแสง

ใช่แล้วทีนี้ยังเขาถึงขั้นใช้คำว่า
คุณสุทินน่ะเหมือนจะพเนจรไปหลาย ๆ จุดมาแล้วแต่

ผมก็เพิ่งรู้จากสื่อนั่นแหละเพราะว่าทางพรรค

ไม่เป็นไรรายชื่อที่ถูกตรวจสอบจะเป็นใครบ้าง
ท่านเลขาธิการคอรมอท่านรู้นะ
แล้วก็นักข่าวก็ถามท่านเลขาธิการคอรมอล
ว่าจะเห็นชมหน้ารัฐบาลใหม่ในสัปดาห์หน้าได้เลยหรือไม่

ต้องรอการนำชื่อขึ้นทูลเกล้าก่อน
จากนั้นต้องรอขั้นของการโปรดก้าวลงมา

และจากนั้นก็จะเป็นการ เข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณ

จะมีการส่งรายชื่อมาให้ตรวจสอบทั้งหมด

ทางเลขาธิการคอรมอก็ยิ้มอย่างเดียว
ไม่ได้ตอบคำถามนี้นะครับ
ก็เลยยังไม่รู้ว่ารายชื่อหรือประวัติของแต่ละบุคคล
ส่งมาให้หรือยังครบหรือยัง

ทีนี้คุณผู้ชมคะทีนี้ล่าสุด

เขาบอกว่ารายชื่อนิ่งในทุกพักแล้วนะ
แต่สัดส่วนของเพื่อไทยเองขยับน้อยหนึ่งในวินาทีสุดท้ายค่ะ
เดิมเนี่ยมีชื่อนายชูศักดิ์สิรินินนั่งเป็นรองนายก

ก็ถูกตัดออกไปทำหน้าที่อื่นแทนเอาหลุดไป
ส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็เป็นนางมณพรเจริญศรีสสนครพนม
แล้วก็มีการเพิ่มนายพิชิตชื่นบานทนายความตระกูลชินวัฒน์เนี่ย
มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็คาดว่าจะมาดูเรื่องของกฎหมายนะคะ